ก่อนถึงวันพรุ่งนี้นะครับก็ดูกันหน่อยว่าความพร้อมของสภากรรมการ ที่ผู้สมัครนั้นได้ส่งรายชื่อมานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีหลายคนที่สละสิทธิ์ออกไปนะครับลองติดตามกันหน่อยครับ
เหลือทั้งหมดนะตอนนี้เนี่ยรวมกันแล้วห้าสิบสี่คนนะครับจากสามผู้สมัครที่สมัครนอกเหนือจากรายบุคคลแล้วเนี่ยก็ยังมีบางคนที่มาพร้อมกับทีมสภากรรมการด้วยครับครับ
ก็ตามนะครับทีมงานของผู้สมัครสภากรรมการของดรชาญวิทย์ผลชีวินได้ประกาศถอนตัว

เริ่มจากพันเอกวรวุฒิทองศรีงามประกาศลาออกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
จะประกาศถอนตัวเป็นรายที่สองเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์
แล้วก็ล่าสุดนะครับดรพานุวัฒน์สะสมทรัพย์
ประธานสโมสรนครปฐมยูเนเต็ดก็ประกาศถอนตัวนะครับ
ส่งผลให้ทีมงานของผู้สมัครของดรชาญวิทย์ผลชีวินเหลือผู้สมัคร
ในตำแหน่งสภากรรมการเพียงแค่ สิบ ราย และเหลือผู้สมัครรวมทั้งหมดนะครับ ห้าสิบสี่ รายครับ
อันนี้คือรายชื่อทีมงานผู้สมัครนะครับของดรชาญวิทย์ผลชีวินครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะยึดจากชุดเดิมนอกเหนือจากคนที่ถอนตัวออกไปแล้วนะครับ
ก็ยังไม่มีใครเปลี่ยนแปลงรายชื่อ
เพราะว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ส่งรายชื่อตอนแรกแล้วนะครับ
ครับส่วนผู้สมัครในทีมงานของ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
ก็ประกอบไปด้วยนายกสมาคมก็คือพลตำรวจเอกสมยศ
แล้วก็มีอุปนายกสมาคมก็มีคุณสุภสินลีลาริส
พลเอกอดุลเดชอินทพงศ์คุณวิทยาเล่าพกุลคุณธนศักดิ์สุรประเสริฐ
และคุณทรงธรรมเพียรพัฒนาวิทย์
ส่วนสภากรรมการนั้นยังอยู่กันครบทั้ง สิบสาม คนไม่มีใครลาออกนะครับ